คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย

แล้วก็กลัวจะเกิดอุบัติเหตุนะคุณนะ
เขามีการขยายช่องทางการจราจร

ขยายถนนเสร็จแล้วขยายเลนเสร็จแล้ว

คือสิ่งนี้ฮะ

คือเขาขยายเส้นทางการจราจร
ซ้ายสุดที่จะเลี้ยวซ้ายขยายแล้วนะ

คุณขยายทางแต่คุณไม่ย้ายเสาไฟจราจร
นี่มันยังขวางเลนตรงกลางเลนอยู่เลย

สรุปคือฟุตบาทจริงคือไอ้สีขาวนะ

คุณผู้ชมเพราะว่าไอ้ดำๆนั้นมันคือพื้นถนนคือถนนอีกเลนนึงที่เขาขยายมา มันเพิ่งทำใหม่สี
เลยแตกต่างแต่คุณทำใหม่แบบนี้คุณไม่คุยกับอีกหน่วยงาน
เหรอ คนทำถนนไม่คุยกับคนที่ต้องย้ายเสาไฟจราจรหรือ เออ เอ๊ะเวลาเขาทำแบบนี้เขามีไลน์กลุ่มไหมคะ?

นี่ฮะบริเวณแยกไฟแดงถนนสาย
ตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนา
จังหวัดระยองผมบอกพี่กัดเสียงดังฟังชัดแล้วนะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูหน่อยนะครับเขาบอกมันใช่เหรอเนี่ย
เสาไฟสัญญาณจราจรตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ช่องทางจราจรเลนซ้ายสุด
เพิ่งขยายถนนแบบนี้เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุเหลือเกินนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราเห็นตามภาพที่ชาวบ้านร้องเรียน
ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบฮะพบว่าเสาไฟจราจรเนี่ย
มันอยู่ตรงนี้จริงไม่ได้เป็นภาพตัดต่อนะ
มันกินช่องจราจรเลนซ้ายสุดมันอยู่ตรงกลางพอดิบพอดีเลย
ทำไมไม่ย้ายไปไว้ขอบทางนะฮะเขาบอกว่าเนี่ย
สร้างถนนขยายช่องจราจรเลนซ้ายสุดใหม่นะครับ
และมีการนำแท่งเบรีเออร์พลาสติกสีส้มหนึ่งอัน
มาตั้งกันไว้เพื่อให้สังเกตเห็นว่ามันมีเสาไฟจราจร
ยังอยู่ตรงนี้โดเดโผล่ขึ้นมานะครับ
แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ชินเส้นทางไม่ใช่คนในพื้นที่
ขับรถมาด้วยความเร็วหรือคิดว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
ต้องระวังการเกิดอุบัติเหตุให้มาก

คุณผู้ชมเราไปคุยกับพ่อค้าขายของที่อยู่บริเวณแยกไฟแดง
บอกว่าโอ้ไอ้เสาไฟที่เห็นเนี่ยมีมานานแล้วจ้า

ก่อนขยายถนนบริเวณขอบทางเพิ่มช่องทางจราจร

ขยายเสร็จ สี่ห้า ปีอ๋อเสาไฟมามาก่อน

แล้วการขยายช่องทางมันมาทีหลัง

พอก่อสร้างพื้นผิวจราจรเสร็จประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง

แต่เหตุฉะไหนไม่ย้ายเสาไฟจราจรออกไปไว้ขอบทางด้วย
ทำให้เสาไฟจราจรที่ตั้งอยู่เดิม
มันเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุเพราะตรงนี้คุณ

รถผู้ปกครองรับส่งนักเรียนก็มี

คนเจ็บคนตายนะครับฟังพ่อค้าเขาสะท้อนหน่อยนะฮะ

ทางเสร็จเนี่ยเสาต้นนี้มันก็เลยตั้งคาเดย์อยู่กลางถนน เห็นบอก ใช่ครับผม
ติเหตุบ่อยด้วยใช่ไหมพี่ ใช่ครับเพราะบ่อยครับทุกอาทิตย์ซอยสิบสองให้แยกนี้ครับผม แล้วชาวบ้านบ่นไหมพี่ที่ว่าเสามันตั้งกลางถนน
แบบเนี้ย ก็มีบ่นนะครับมีบ่นหลายคนบางทีผู้ปกครองมารับเด็ก
ขูดเสร็จไฟทำถนนก็ต้องมาทำถนนใหม่มาซ่อมอีก

เร่งแก้ไขโดยด่วนนะครับ มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยคุณ วิพากษ์วิจารณ์
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าอย่างเหมือนคุณอริยาบอกเลยเขาไม่อ่านไลน์กลุ่มไม่อ่านไลน์เพื่อนเหรอ
แต่เดาว่านะ ถ้าเกิดว่าคุยกับหน่วยงาน ถ้าเกิดไปถามหน่วยงานนะ หน่วยงานคงจะตอบว่าอ๋อมันอยู่ในแผนการย้ายอยู่แล้วเรามีการ mark จุดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเร่งดำเนินการต่อไปคุณผู้ชมเชื่อไหมภายในอาทิตย์นี้ครับเหรอฮะ

เหรอฮะทำพร้อมกันได้ไหมประหยัดงบ
ฮะไม่งั้นใช้งบซ้ำซ้อนแบบนี้
ย้ายทีขุดทีซ่อมทีอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่เสาไฟจราจรเขาอาจจะต้องทำพิกัดใหม่นะ
ตั้งไปแล้วให้มันยื่นไปตรงกลางถนนให้ได้
ความยาวของเสา อันนี้มันเข้ามาเกินไปใช่ไหมคะ